ที่สาวสวยคนนี้เหมือนกันคนนี้ก็เวทีนางงามผ่านมาเหมือนกันนะคะ
สำหรับสาวไฟล์สุภาพรบอกเลยว่าช่วงนี้ชีวิตดี ดี
หยิบอะไรก็เป็นเงินจับอะไรก็เป็นทอง
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ถอยรถป้ายแดงเป็นของขวัญให้ตัวเองด้วยนะคะเบ้นนะจ๊
เธอเตรียมเคลียร์คิวบินลัดฟ้าไปเรียนตัดผมไปไกลถึงลอนดอน ค่ะ
เพื่อเตรียมต่อยอดธุรกิจร้านทำผมสาขาที่สองค่ะ
หลังจากที่สาขาแรกเนี่ยกระแสตอบรับดีแบบสุดเลย
ลูกค้าเพียบไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมแล้วคือตัดจริงนะ
ไม่ใช่ว่าเออถ่ายรูปลงโซเชียลอย่างเดียวเห็นหยิบจับอะไรก็ปังแบบนี้
บันเทิงไทยรัฐไม่พลาดค่ะถามถึงตัวช่วยแล้วกัน
มาขนาดนี้ฉันเชื่อว่าเธอต้องมีหมู่
ไฟล์บอกมาเลยไม่มีกั๊กเลยสิ่งที่เธอทำมาตลอดก็คือการทำเป็น
เป็นคนกระตันอยู่ให้ความสำคัญกับพระในบ้าน
คือคุณพ่อคุณแม่ต้องมาที่หนึ่งดูแลให้ดีที่สุด
นอกจากนี้ค่ะภายในร้านก็มีมุมตั้งองค์พระพิคเนต
เอาไว้ให้ทีมงานได้ไหว้ขอพรเสริมความปังในทุกวันก่อนเริ่มงานด้วยค่ะ
คือไฟล์อยากเปิดร้านสักคิ้วสักปากต่อขนตา
ทำเล็บทำผมอีกสาขาหนึ่ง
อยากให้มันได้ในภายในปลายปีปลายปีนี้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไฟล์ก็เลยโฟกัสกับเรื่องที่ไฟล์จะไปเรียนต่อที่อังกฤษก่อน
ช่วงปลายสิงหา
เพราะว่าไฟล์ตั้งใจไปเรียนตัดผมอะค่ะ
ส่วนตัวแบบว่าไปมูมาเลยไหมคะ?

ก็คือที่ของไฟล์ง่ายเลย
ดูแลคนในบ้านให้ดีดูแลคนที่มีพระคุณให้ดี
อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ในวงการบันเทิงน่าจะรู้จักพระพิคเนตอยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้มูอะไรขนาดนั้นนะคะ
ก็คือก็มีตั้งอยู่ที่ร้าน
เพราะว่าพี่อีกคนนึงหุ้นส่วนอีกคนนึงเป็นพุทธค่ะ
ก็อาจจะเป็นเสริมกันหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ